เป็นเพื่อนกันแต่ว่าระแวงว่าเพื่อนจะมาตีท้ายครัว
เพื่อนเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเลยค่ะแต่ว่าก็จับตัวได้นะคะ
บอกว่าที่ทำไปอยากจะสั่งสอน
บางทีก็สงสัยนะว่าเป็นเพื่อนกันจริงหรือเปล่านะคะ
ตำรวจสพปลายพระยาจังหวัดกระบี่เข้าตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุ
เป็นบ้านปูนชั้นเดียวอยู่ที่ตำบลคีรีวงค่ะ
บุกยิงลูกชายเจ้าของบ้านจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ขับรถหลบหนี
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามเมื่อวานนี้ค่ะ
สอบสวนก็ทราบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยคือนายเกียรติศักดิ์ชูช่วยหรือว่าเดีย
วัยยี่สิบสามปีที่เป็นเพื่อนกันแล้วก็ระแวงว่า เขาจะจีบภรรยาของตัวเอง
แยกกันอยู่ระยะหนึ่งแล้วเพราะว่ามีปัญหากันค่ะ
ก็พอไปถึงบ้านนะก็เรียกเสียงดังเลยบอกให้คนในบ้านเปิดประตู
แต่ว่าแม่ของนายสุภาชัยซึ่งนอนอยู่ในห้องโถงไม่ยอมเปิด
เพราะว่าโอ้โหมาตีสามแบบนี้มันจะเกิดอะไรดีๆขึ้นได้ยังไงนะคะ
นายเกียรติศักดิ์ก็เลยตัดสินใจยิงกระจกบานเกล็ดจนแตกค่ะ

จากนั้นก็เข้าไปที่ห้องของนายสุภาชัยเลย
ลากตัวนายสุภาชัยออกมาที่ลานหน้าบ้านแล้วจ่อยิงนะคะ
จ่อยิงหนึ่งนัดเข้าที่ท้องจากนั้นก็หนีไป
แต่ไม่รอดหรอกค่ะก็ถูกตามรวบตัวได้
พร้อมกระสุนที่บรรจุในแมกกาซีนสิบนัด
สอบสวนนายเกียรติศักดิ์ก็ให้การรับสารภาพนะคะว่าทำจริง
เพราะว่าแค้นแค้นเรื่องอะไร
เขาบอกว่าก็เพื่อนคนนี้นายสุภาชัยคนนี้
ชอบทำตัวตีสนิทภรรยาแต่เจตนาเนี่ยไม่ได้ตั้งการจะฆ่านะ
แค่ต้องการจะยิงสั่งสอนเฉย
ตำรวจก็เลยคุมตัวนายเกียรติศักดิ์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วก็นำไปสอบสวนอีกครั้งที่สภปลายพระยานะคะ
ส่วนนายสุภาชัยเนี่ยต้องรอให้อาการดีขึ้นก่อน
ถึงจะสามารถสอบปากคำเพื่อสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งได้
เมืองต้นตำรวจก็ตั้งประเด็นการก่อเหตุ
ไว้ที่เรื่องของความขัดแย้งเรื่องจันชู้สาวเนี่ยแหละค่ะ